ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องทุนจีนสีเทา
แล้วก็กรณีของคดีของนายตู้ห่าวนะฮะ
ที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยออกมาเปิดโปรง
แล้วก็พยายามแบบเดินหน้าอย่างเต็มที่

เพื่อให้มีการดำเนินคดีกวาดล้างกันให้สิ้นซาก
ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับ
ค่ะ นี่ฮะเอาสำนวนหลักฐานในคดีทุนจีนสีเทาของนายตู้ห่าว
ไปส่งมอบให้กับอายการสูงสุดเรียบร้อยแล้วอืม
แล้วเห็นข้างท่านพบตรไหม ค่ะ คุณชูวิทย์นะฮะ มาด้วย
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองเลยเพราะออกมาแฉเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
มงคลสวัสดิ์อธิบดีอายการสำนักงานการสอบสวน
เป็นผู้มารับเอกสารนะฮะที่เห็นเจ้าหน้าที่แบบหอบมาเป็นรังเลยนะฮะ
หกสิบเจ็ดแฟ้ม สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสองแผ่น
ค่ะ คุณชูวิทย์เองก็มาติดตามดูคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
มาให้กำลังใจพบตรด้วยให้กำลังใจอายการด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าขณะนี้การสอบสวน
ในส่วนของพนักงานสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โดยมีการสอบพยานบุคคลไป สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปาก
สืบพยานล่วงหน้ายี่สิบปากตรวจยึดทรัพย์สินในส่วนของ ในตู้ห่าวเนี่ยนะฮะ
ซึ่งถูกแจ้งข้อหาทั้งยาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินเนี่ย ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
ผู้ต้องหาคดีนี้มีสี่สิบสามคนเป็นบุคคลธรรมดาสามสิบแปดคน
นิติบุคคลห้ารายในส่วนของบุคคลธรรมดาสามสิบแปดคน
จับได้แล้ว ยี่สิบ คนยังหนีอีก สิบแปด คน
แล้วก็ได้สั่งการให้เร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
พบตรบอกว่าคดีนี้เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ
ตอนนั้นมีการสืบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่ายของนายตู้ห่าว
หรือชื่อจริงที่เปลี่ยนสัญชาติขอสัญชาติเป็นไทยเนี่ย
คือนายชัยนัทกรชายานันจับได้ทั้งหมดสี่สิบสามนะฮะ
เหลือติดตามอีกสิบแปดซึ่งวันนี้นำสำนวนคดีส่งมอบต่ออธิบดีอายการสูงสุด
หลังพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนคดีเสร็จสิ้นเมื่อคืนนี้
ซึ่งอธิบดีอายการเนี่ยนะได้พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้เข้าข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
และมอบหมายให้พตรเป็นพนักงานสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบคดี
ร่วมกับทีมอายการและกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกสี่กอง
พบตรบอกว่ามั่นใจว่าการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจทำอย่างเต็มที่และดีที่สุด
โดยในสำนวนได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากหลายฝ่ายยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างตามหลักฐานที่มี
แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เดี๋ยวจะเสียรูปคดี ส่วนเรื่องไหนที่อยู่นอกประเทศ
ก็ต้องดำเนินการต่อไป หลังจากนี้ต้องรอดูผลการพิจารณาของอัยการและศาลต่อไป
ซึ่งหากฝ่ายไหนยังมีข้อสงสัยประเด็นต่างก็ต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่มนะฮะ
ซึ่งในฐานะพนักงานสอบสวนมั่นใจว่านายตู้ห่าวไม่หลุดคดีแน่ๆ
นี้จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจไม่ได้ทำงานโดยลำพังนะครับเราทำงานร่วมกับอัยการแล้วก็เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สนับสนุนข้อมูลจากปปงปปสนะครับทำงานร่วมกันแล้วก็คุณชูวิทย์ก็ส่ง ข้อมูลให้ให้จนเป็นประโยชน์จนให้สำนวนเนี่ยผมเชื่อว่าสมบูรณ์นะครับที่จะดำเนินการกับผู้ต้องหา
สืบสวนสอบสวนหรือว่าเปิดเผยพยานหลักฐานต่างแล้วก็ส่งมอบข้อมูลต่าง
จากนี้ไปนะครับก็เป็นในส่วนของอายการซึ่งจะไปสิ้นสุดที่ศาล
ส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะต้องไปถึงชั้นดีกา
เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีทนายที่จะต่อสู้กันในคดี
จุดสิ้นสุดของกระบวนการนี้ผมในนามประชาชน
ผมจะติดตามตลอดแม้ว่าจะเข้าไปสู่กระบวนการศาล
ผมในฐานะประชาชนก็มีสิทธิ์เข้าไปนั่งฟัง
แต่ผมเป็นยินดีเป็นพยานสู้ที่ไหนถึงไหนถึงกัน
นายกุณธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอายการสำนักงานการสอบสวน
บอกว่าคดีนี้อายการเข้าไปร่วมทำคดีตั้งแต่สิบหกธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็มีหลายฝ่ายมาช่วยกันทำคดีขอให้ประชาชนมั่นใจว่า
ทุกฝ่ายได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
สำหรับคดีนี้มีความคืบหน้าหลักนอกจากเรื่องการส่งสำนวนคดี
จากพนักงานสอบสวนไปสู่อายการนี่ฮะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ออกจากราชการไว้ก่อน
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงวัฒนารีกรชายานันต์
ซึ่งเป็นภรรยาของนายตู้ห่าวแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาฟอกเงินด้วย
ส่วนตำรวจอีกห้านายที่มีการเกี่ยวข้อง
ตั้งแต่ตอนไปตรวจค้นผับจินลินย่านยานวา
เพื่อทลายเครือข่ายของนายตู้ฮาวเนี่ย
แล้วก็ไปปล่อยรถปอเช่ของกลางนะ
ไปมีการช่วยเหลือในส่วนต่างที่ถูกกล่าวหาพาดพิงอยู่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยร้ายแรงนะฮะ
รวมแล้วหกนายนะฮะถูกสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็แจ้งข้อหาฟอกเงินกับภรรยานายตู้ห่าว
แล้วก็แจ้งข้อหาเรียกรับสินบนกับตำรวจห้านาย
ก็ดำเนินคดีทั้งอาญาแล้วก็ทางวินัยนะครับ